คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อบุหรี่ที่ร้าน
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์อีกคันนึงมาประกบข้าง
แล้วก็ตะโกนถามว่ามาทำอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแทงเลยแต่แทงครั้งแรกแทงไม่โดน
ผู้เสียหายก็วิ่งหนีไปล้มแล้วโดนแทงซ้ำจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตัวคนเจ็บคือนายธีรพัฒน์หรือในบูมอายุยี่สิบ
ถูกแทงที่ต้นแขนและที่ก้นด้านขวาแผลก็แผลใหญ่นะคะ
ก็ประถมพยาบาลกันแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมา
ส่วนผู้ก่อเหตุหนีไปค่ะเป็นผู้ชายผอมสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ตรงนี้อยู่ในซอยศรีเขื่อนขันที่อำเภอพระประแดง
หน้าร้านยังมีคราบเลือดอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของร้านก็เพิ่งทำความสะอาดไปแต่มันก็ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่ม

นี่นะคะภาพนี้จะมีเสียงเอะอะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกันช่วงประมาณตีหนึ่งห้าสิบนาที

หลังจากนั้นเวลาสักประมาณตีหนึ่งห้าสิบสี่นาทีกล้องวงจรปิดมุมเดิม
จะเห็นตำรวจขับรถติดไซเรนมาถึงที่เกิดเหตุ

ก็ถือว่ามาเร็วพอสมควรนะคะ ครับ
อยู่ห่างสพพระประแดงแค่สองร้อยเก้าสิบเมตรนะคะ

แต่ถึงมาเร็วเนี่ยมันจับผู้ก่อเหตุไม่ได้

โอ้โหมันเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ

นายอมรินหรือไนโก้อายุยี่สิบสองปีคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าคืนนั้นพวกเขานั่งอยู่หน้าร้านซ่อมรถกับเพื่อน
ตีหนึ่งกว่าคนเจ็บวิ่งมาขอความช่วยเหลือว่าช่วยผมด้วยพี่
แล้วเห็นคู่กรณีวิ่งตามมาเอามีดมาไล่จ้วงแทงอะค่ะ
ก็พยายามตะโกนห้ามว่าพอแล้วพอแล้ว

คือตัวคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่รู้จักใครเลย
ทั้งคนเจ็บทั้งผู้ก่อเหตุไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน โหสภาพเขาตอนนั้น ใช่ต้องการรถโรงพยาบาลเดียว ทำอะไรไม่ถูกด้วยจะแจ้งตำรวจก่อนดีหรือว่าจะเอารถโรงพยาบาลก่อนดี เราดูจะช่วยเขาอย่างเดียว
ตอนนี้กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้ว
บอกว่าถูกแทงที่ก้นเย็บห้าสิบเข็ม

มีรถจักรยานยนต์มาประกบถาม
พี่ไปไหนมา พี่ไปทำอะไรมาแล้วแทงเลยอะงงไหมล่ะคะ
ในบูบอกว่าเอาจริงคืองงมาก
รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาประกบอะเขาก็ตะโกนถาม
คือถามไม่ทันจบยังไม่ทันตอบก็แทงเลย
ตอนแรกเหมือนพยายามจะแทงเข้าที่ท้องอะนะคะ
แต่ในบูมบอกว่าแทงไม่เข้าในบูมจอดรถวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ล้มเข่าถลอกแต่ผู้ก่อเหตุวิ่งตามไป
ไปจนถึงหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ
และผู้ก่อเหตุตะโกนพูดในลักษณะประมาณว่า

แต่ณจุดตรงนั้นพอล้มไปแล้วหัวโขงหัวเข่าถลอกใช่ไหมคะ
โดนจ้วงแทงซ้ำ ยืนยัน เข้าก้นเลย
ว่าไม่รู้จักมาก่อนยืนยันว่าไม่ได้เบิ้ลรถใส่

เราคาดว่าสาเหตุที่เขามาทำร้ายเราน่าจะเพราะอะไรครับ

แต่เขาให้เหตุผลว่าเราเบิ้ลรถใส่เขาเหรอ?

แล้วเราเบิ้ลจริงไหมครับตอนนั้น ผมเบิ้ลเลย

ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของคนเจ็บด้วยค่ะ

พ่อบอกว่าเอาจริงพอรู้เรื่องพ่อก็ตกใจ

ไม่อยากจะไปกล่าวหาใครไปกล่าวโทษใคร
ถ้าลูกผิดก็ต้องขอโทษก็พร้อมรับผิด
แต่ถ้าลูกพ่อไม่ผิดพ่อไม่ยอมเหมือนกัน
พ่อบอกว่าคือนิสัยของลูกชาย

และเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปหาเรื่องใครแน่นอน

ไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุจริง

แต่ถ้าเกิดลูกเราไม่ผิดเนี่ยแล้วลูกเรามาโดน
ผมบอกเลยผมก็ไม่ยอมไม่มีใครก็ยอมหรอก

แล้วลูกเรามันก็ขับเส้นนั้นตลอด

กำลังเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิด

เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ